คนสวยจนขนลุกกันบ้างดีกว่า
นี่จะบอกคุณผู้ชมนะว่าคุณพลอยชิดจันเนี่ยเขามีลูกตั้งสี่คนแล้ว
จะบอกเลยว่าความสวยเนี่ยโอ้โหสวยจนขนลุกจริงค่ะ
แถมงานของเขาเนี่ยปังปุริเยสุดนะคะ
เพราะว่านอกจากธุรกิจจะปังแล้วตอนนี้นางก็คัมแบ็คกลับมารับงานแสดงแล้วนะคะ
คือพอธุรกิจเนี่ยเริ่มลงตัวพลอยชิจันเขาก็เริ่มกลับมารับงานแสดงมากขึ้น
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมส่วนหนึ่งที่สาวพลอยเขาสามารถคัมแบ็คกลับมารับงานในวงการบันเทิงได้เนี่ย
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเขาไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้า
โดยเฉพาะพระธาตุชื่อดังแห่งเมืองเชียงใหม่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นชื่อกันดี
ทั้งวัดพระธาตุดอยคำเอ่ยวัดศรีบุญเรืองเอ่ย
คุณพลอยเนี่ยนะเขาตระเวนไหว้ขอมาหมดแล้วเวลาไปเนี่ยเขาจะอธิษฐานแล้วก็ขอว่า
ขอให้ได้กลับมามีที่ยืนในวงการบันเทิงแล้วพอขอไปแบบนี้ปุ๊บ
มันก็เป็นแบบนั้นจริงค่ะสมหวังเลยตอนนี้เนี่ยนะมีงานละครติดต่อเข้ามาเยอะมาก
คุณพลอยเนี่ยเขาเลือกรับไม่ไหวแต่ยังไงก็ยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
หลายคนก็งงอยู่เชียงใหม่แล้วจะถ่ายทำละครยังไง
นางบอกว่าบินไปกลับมาถ่ายทำเอาค่ะ
เพราะว่าถ้าใจรักกรุงเทพเชียงใหม่ก็แค่ปากซอย
ก็คือเราก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรอย่างนี้
จริงก็ต้องขอให้เทวดาและมนุษย์
และทุกคนแบบรักแล้วก็เมตตาเราอยู่แล้ว
เชียงใหม่จริงวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ไปตลอดไปทุกปีค่ะ
ไปหลายวัดมากเลยอะสายบุญอยู่แล้วสายบุญอยู่แล้วชอบทำบุญค่ะ
แล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าทำบุญหวังผลชีวิตมันก็จะ

ใช่ค่ะจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าลุคใหม่ผมสั้นบ๊อบของพลอยชิดจันเนี่ยเป็นการตัดผมในรอบสิบปี
เราไม่ได้แค่ชมอย่างเดียวสามีเขาก็ชมเหมือนกันบอกว่าเหมือนได้ภรรยาใหม่เลยอะ
เขาว่าอย่างนี้ส่วนลูกนะคะตอนนี้โตทันแม่หมดแล้วค่ะโตทันขนาดไหนรู้ไหมจ๊ะ
พลอยเนี่ยนะใส่เสื้อตัวเดียวกับลูกสาวเลยส่วนรองเท้าใส่ไซส์เดียวกับลูกชายคนโตได้แล้วค่ะ

แล้วใจอยากตัดเพราะมันยาวมากแล้วแบบ ยาว สั้นกี่ปีแล้วนะ
โหก็น่าจะเป็นสิบ แล้วตั้งแต่ตั้งแต่สมัยยังไม่มีลูก
จ้ะ happy เลยเพราะว่าสระผมเร็วแบบนอนได้เร็ว
แล้วผมสั้นก็ทำได้หลายแบบหลายลุคนะ
ถ้าลูกชอบ เริ่มวัยรุ่นแล้วตอนนี้กับลูกสาวคือแบบ ทัน
ใส่เสื้อผ้าไซส์เดียวกันแล้วเออแบบว่าแม่ใส่ของลูกได้
ลูกใส่ของแม่ได้ โอ้โหทันใช้อะพลอย ใช่เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยอะนี่ถ้าจะเกิดว่าเดินไปไหนมาไหนต้องเรียกพี่สาวแล้วนะเรียกคุณแม่ไม่ได้แล้วอะกลายเป็นว่าได้ใช้ชีวิตด้วยกันเนาะอะเชอรี่ต้องรีบ